ร้องสาวแก้มวิชญานีตอนนี้บอกเลยว่าสวยเป๊ะปังมากนะคะ

คู่หุ่นสวยนะจ๊ะ
แล้วก็โพเอ็มโพเอ็มค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็นี่เลยนะคะใส่ชุดต้นเอวคลอดแบบนี้
แฟนก็โอ้โหทำไมสวยขึ้นขนาดนี้นะคะ
สาวเสียงดีแก้มวิชญานีก็ไม่วายคุณผู้ชมค่ะ
คนถามบ่อยนะคะว่าไปอัพดังหรือเปล่า
เจอแบบนี้ค่ะแก้มก็เลยขอโพสต์อธิบายแบบโนดราม่านะคะ
พร้อมกับโต้ข่าวว่าสี่โพดำกันแก้มตั้มโดม
วงแตกแยกทางหลังคอนเสิร์ตใหญ่แล้วหรือเปล่านะจ๊ะ

เรื่องจมูกอ๋อ

ไม่คือมันจะเรียกว่าบูลลี่ไม่ใช่

แก้มมีคนถามแก้มแล้วมีคนเม้นต์แบบนี้มานานมากแล้ว

มันเริ่มจากที่ว่าเราลุกขึ้นมาดูแลตัวเองมากขึ้น

แล้วอยู่กับการร้องเพลงแบบนี้ต่อไปได้
เราเลยเลือกที่จะออกมาพูด
โพดำหลายคนเข้าใจว่าวงแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือวงไม่ได้แตกเราอะไม่ได้แตก แต่ว่าแกว่ามันอยู่ที่โปรเจกต์

แต่ว่าอาจจะรายการถูกหยุดไป
เพราะว่าเนื่องจากว่าด้วยทางของผู้ใหญ่แล้วก็รวมไปถึง
คนก็จะมีงานของตัวเองมากขึ้น
โอ้โหนะคะตอนนี้ทั้งหน้าตารูปร่างทั้งผลงานนะคะ
เป๊ะปังมากๆเลยสำหรับสาวแก้มเนาะ ใช่แล้วล่ะค่ะ

จริงเรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะ

ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับแฟนด้วยนะคะ